ธุรกิจดูดวงคือยอดรุ่งมากๆ
เพราะว่าทุกคนอยู่บนความไม่แน่นอนเลย

ทุกอย่างมันอยู่บนความกลัวไปหมดเลย
เราไม่ใช่แค่ดูอดีตปัจจุบันอนาคต
แต่เราสามารถหาคำตอบของปัญหา
แล้วก็สามารถที่จะอธิบายอนาคตตามเส้นทางของชะตาชีวิตของแต่ละคนได้ด้วย
ชื่ออาจารย์ปรินนี่นะคะ ก็ มี YouTube ชื่อปรินนี่สามสามสามอิสริยา
แล้วก็ Facebook นะดูดวง by Prinny ค่ะ
ถ้าเป็นหมอดูอาชีพเนาะก็หกปีนะคะ
ก็จะใช้โหราศาสตร์ตะวันตก ผสมผสานกับไพ่แทโร่ในการวิเคราะห์ดวงชะตาค่ะ
ชื่อเติ้งครับ มาจากเพจสถาปนิกนักท่องดวงครับ
จริงๆดูเต็มตัวเนี่ยแค่สามเดือน
แล้วก็ใช้ศาสตร์ เลขเจ็ดตัวสี่ฐาน
แต่ตอนนี้ก็กำลังเพิ่มไพ่พรหมยานกับไพ่ Oracle ด้วยกำลังศึกษาอยู่
คือจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่แค่คนไทยนะคะ
เพราะว่าอาจารย์คิดว่าทั่วโลกเขาก็ศึกษาโหราศาสตร์เหมือนกัน
ดวงเนี่ยมันอยู่คู่คนไทยมานานจริงๆ ตั้งแต่เด็กจนโตเลย
จนจนแบบ เสียชีวิตก็ยังต้องดูดวงอยู่ดี
อาจารย์เชื่อว่าคนไทยต้องการที่พึ่งทางใจเนาะ
บางสิ่งบางอย่างมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถปรึกษาพ่อแม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าหมอดูเนี่ย นะคะก็เหมือนกับเป็นจิตแพทย์นั่นแหละ
เป็นผู้ให้คำแนะนำสามารถที่จะทำให้เรา ได้รู้คำตอบหรือได้ปลดปล่อยความทุกข์
ช่วงสองปีตอนมีโควิดเยอะมาก
เพราะว่าพอมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง คนก็เริ่มตระหนกหวาดวิตก
กังวลว่าชีวิตต่อไปจะเป็นอย่างไรนะคะ สถานการณ์จะจบลงเมื่อไหร่
จริงช่วงโควิดเนี่ยธุรกิจดูดวงคือยอดรุ่งมากๆ
เพราะว่าทุกคนอยู่บนความไม่แน่นอนเลย
ทุกอย่างแบบเปลี่ยนรายวันมากๆ
เพราะฉะนั้นเขาอยากรู้ว่าเขาต้องเตรียมตัวกับอะไรต้องรับมือกับอะไร
ธุรกิจจะไปต่อดีไหม ควรจะหยุดก่อนหรือพอแค่นี้ก่อน
แล้วก็เดี๋ยวค่อยเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือว่าหนูจะออกจากงานไหม
ความเครียดแรกที่รับรู้ได้จริงๆคือ

เพราะว่าถ้าตกงานปั๊บทุกอย่างพังเลย

ด้วยแบบสภาพเศรษฐกิจ
คือบางคนที่แบบมีงานอยู่แล้วอะ

ฉันจะรอดถึงสิ้นปีไหม
สำหรับคนที่ตกงานช่วงโควิดพอดี
ก็ถามว่ามันจะดีขึ้นจริงๆหรอ

คนเดี๋ยวนี้เริ่มไม่ค่อยสนใจความรักแล้ว
สนใจว่า เอ๊ะ ฉันจะตกงานไหม

จนแบบคำถามสุดท้ายมีอะไรถามไหม

แต่เรื่องการดำเนินชีวิตเป็นสิ่งหลัก

เช่น หนูจะฉีดวัคซีนตัวไหนดีคะ
อาจารย์ช่วยเลือกให้หน่อย

แมวหนูจะติดโควิดกับหนูไหมคะ

จริงแล้วลูกดวงแต่ละคนที่มาดูเนี่ย

ความกลัวในสิ่งที่ไม่แน่นอน

คนนี้ดูเข้มแข็งแข็งแรง

แต่จริงๆแล้วแบบข้างในคือเปราะบางมาก
เพราะเขาเอาแน่เอานอนกับสถานการณ์ไม่ได้เลย
คำถามคืออุ๊ยลูกจะติดโควิดไหม

คือมันมีผลกับสภาพจิตใจคนค่อนข้างเยอะ

จากประสบการณ์ที่เป็นนักพยากรณ์มานะคะ
มันทำให้เรามองเห็นหลายๆอย่าง

คือหนึ่งคนไทยเนี่ยมีความเครียดสะสมเยอะมาก
แล้วคนไทยก็เป็นโรคซึมเศร้าเยอะมาก

คนในครอบครัวคนรักหรือสุขภาพปัญหาสุขภาพที่จะต่อยอดยาวนาน
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ย
สังคมเราเนี่ยจะต้องมีการฟื้นฟู
ในเรื่องของจิตใจด้วย
ไม่ใช่แค่สภาพทางสังคมแล้วก็เศรษฐกิจอย่างเดียวเนาะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอดูเนี่ย จะเป็นหนึ่งในที่พึ่งของคนมากขึ้น
อย่างเมืองนอกเนี่ยเขาจะใช้จิตแพทย์
แต่เมืองไทยคนไทยไม่ไม่พบแพทย์เพราะคิดว่าไม่ได้ป่วย
เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอดูจะมีอิทธิพล เพิ่มเพิ่มขึ้น นะคะจากนี้ไป

บางคนเนี่ยมาฟังเพื่อเป็นแนวทางเฉยๆ
แต่ถามว่าปกติแล้วเนี่ยคนที่มาดูดวงเนี่ย
เขาจะมีความคิดอยู่แล้ว ว่าเขาต้องการอะไร
เขาจะไปไหน เขาจะเปลี่ยนงาน เขาจะนู่นนี่
แต่เพื่อมาถามให้เกิดความมั่นใจ
เรารู้สึกว่ามันคือการบำบัดด้วยซ้ำ
แต่เราแค่พึ่งตรรกศาสตร์กับความบำบัดมาช่วยกัน
เพราะว่าจริงๆเพื่อนแต่ละคนเนี่ยที่มาดูเนี่ยบางทีปัญหาเขาไม่ได้ไม่ได้หนักเลย
แต่เขาต้องการความมั่นใจต้องการคนคุยต้องการคนชี้แนะไป
ไปมากลายเป็นแบบอ้าวคุยกันเฉยๆแล้วก็ปรับทุกข์กัน

ที่สมควรทำต่อไป
อย่างเคสที่เจอหนักๆเลย
เราก็บอกเขาว่าทำบุญบ้างนะ

มันเหมือนเป็นการที่เราไม่รู้เลยว่า
มันเป็นสถานการณ์ที่ควบคุมอะไรไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราช่วยได้คือสภาพจิตใจ

ระวังนะขับรถดีๆนะ
อันนี้เป็นหัวใจของการพยากรณ์
ทักษะในการใช้คำพูด
หรือการสื่อสารให้ผู้ฟังไม่เกิดความทุกข์
มันมีมีความยากมากกว่าการพยากรณ์ดวงชะตาเสียอีก
เช่นบางคนจะมีปัญหาสุขภาพที่รุนแรงเนี่ย

หรือเราเห็นว่าดวงจะมีอุบัติเหตุ

อะไรอย่างนี้คือเป็นการแนะนำ
แต่ว่าไม่ใช่ไปพูดในสิ่งที่มันดูน่ากลัวแบบนั้น
ต้องจะบอกว่าดูดวงเมื่อรู้สึกว่า

อุ๊ยฉันดูเดือนนี้ฉันดูแล้ว

มันจะเกิดขึ้นกับแบบดวงดาวอื่นๆด้วย

วันเกิดดวงมันจะเปลี่ยนประมาณแค่นั้น
ให้คำแนะนำสำหรับคนที่จะไปดูดวง
คือข้อหนึ่งนะคะหมายถึงการที่เราให้วันเดือนปีเวลาเกิดกับใครไปเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าของเรานะ
เพราะว่าถ้าเกิดเขาเปิดดวงเรามาเนี่ยเหมือนเราไปแก้ผ้าให้เขาดูนะคะเขา
ไม่ใช่แค่เห็นว่าเราเป็นคนยังไงเขาอ่านไปถึงจิตใจความคิดเราได้เลย
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญ
ข้อหนึ่งนะ ข้อสองนะคะ การที่เรา ไปรับฟังการพยากรณ์จากใคร
ขอให้มีวิจารณญาณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
เวลาเราฟังเราควรจะต้องใช้วิจารณญาณว่า
สิ่งที่เขาพูดมา มีความเป็นไปได้ไหมมีหลักเหตุและผลหรือเปล่า
ยิ่งหลายๆคนชอบดูดวงนะคะ ก็ควรจะต้องระวังนิดนึง